เห็นบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีการกริ้งกร้างมาหาพี่แจ๊คด้วยเรื่องอะไร

คือว่าเรื่องของเรื่องมาจากโพสต์ค่ะ
คือพี่การวิพากรของดิฉันเนี่ยนะคะ

ดูแลลูกไม่ได้ค่ะจากโพสต์อันนี้เลยนะคะ

ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกสงสารลูกนะคะ

คนคนอื่นเนี่ยมากดดันน้องลอนดอนนะคะ

และเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่การ

แม่ที่ไม่รู้อะไรเลยแม่เป็นคนที่แย่
ถึงขั้นบอกว่าเจ้าตัวไม่สมควรจะเป็นแม่คนนะคะ

แถมยังมองว่าน้องลอนดอนสร้างเรื่อง

สอบถามพี่การค่ะเมื่อคืนก็ได้พูดคุยกัน
นะคะก็สรุปเลยก็คือว่า

ทางโรงเรียนที่เคยเป็นข่าวกันนี่แหละค่ะ
ก็เหมือนมีแบบข่าวลือนะคะว่า

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ต้องรอดู

เขาจะออกมาพูดยังไงหรือเปล่าเพราะว่าพี่การโพสต์ไปแล้ว

ห่วงลูกน้องลอนดอนนะคะแล้วก็เท่าที่พูดคุยกันตอนนี้
ก็คือไปรับการรักษานะคะโดยการ วาดภาพ ในการบำบัดสุขภาพจิตนะ คะ อืมก็ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาที่พี่แจ็คคุยกับพี่การเขามีอาการไงพี่การเครียดไหมเรื่องนี้อ๋อ ก็เครียดนะคะ ก็ร่ายยาวแล้วก็คือบ่นนั่นแหละค่ะ ภาษาแม่นะคะ อืม